คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปทานที่แรก
โอ้โหใครที่มีปัญหานอนอยู่
ดึกแล้วตื่นมาหิวไม่รู้อยากจะกินอะไรดี
เดี๋ยวจะพาไปทานร้านนี้เขาขายตอนกลางค่ำกลางคืน
ช่วงสี่ทุ่มจนถึงตีสี่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอ้โห ร้านขายไก่มาแล้ว
ร้านนี้แหละครับข้าวนึ่งไก่ทอดเที่ยงคืน
ร้านนี้เปิดคู่กับเมืองเชียงใหม่มานานกว่าสามสิบปีแล้ว

ที่เคยไปเที่ยวเชียงใหม่หรือว่าอยู่ที่เชียงใหม่

โอ้โหนักท่องเที่ยวหลายคนเขาก็ไปทานร้านนี้กันครับ
เมนูแนะนำที่ใครไปต้องซื้อมาชิมกัน
นั่นก็คือหมูสามชั้นทอดครับ

เป็นชั้นเคี้ยวไปในกรุบกรอบ

ว้าวมันอร่อยอยู่ในปาก
สุดยอดครับจานเล็กเนี่ยราคาห้าสิบบาท

ทอดก็ควรจะต้องสั่งพลาดไม่ได้เหมือนกัน
จากนี้ยังมีซี่โครงหมูทอดจานเล็กห้าสิบบาท
ไส้อ่อนจานเล็ก ยี่สิบห้า บาท
แดดเดียวทอดจานเล็กสามสิบห้าบาท

เพราะฉะนั้นที่พูดมาสั่งให้หมดเลยครับถ้าไปร้านนี้
โอ้โหร้านนี้ผมบอกเลยนะว่า
ผมเคยไปทานแล้ว โอ้โหอร่อยมากแล้วคนเยอะมากยิ่งดึกยิ่งคนเยอะนั่งจกข้าวเหนียวกัน เป็นยังไงคุณ
โอ้ คนเยอะจริงนะ คุณชนะ ไปเชียงใหม่บ่อยนี่คือไปแวะร้านนี้
ตอนนั้นยังเด็กอยู่ยังวัยลงวัยรุ่นไปเที่ยวเนี่ยไปที่เชียงใหม่
แต่ร้านนี้เขาบอกเลยว่าคนเยอะมากไปลองฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยครับ
อันนี้ครั้งแรกค่ะ ก็อร่อยค่ะ โดยเฉพาะไก่นี่หนังกรอบมาก รู้สึกประทับใจมาก
ก็มีพี่ที่โรงพยาบาลเขาแนะนำมา ซึ่งแนะนำมาเมื่อวาน
วันนี้ลงเวรก็เลยลองมากินเลย ราคาแพง ราคาก็โอเคค่ะ สมน้ำสมเนื้ออยู่
เอ้าไม่มีเสียงเจ้าของร้านเหรอ เจ้าของร้านยุ่งอยู่
เจ้าของร้านเขายุ่งอยู่ไม่ว่างมาให้สัมภาษณ์ก็เลยไปถามลูกค้า
ลูกค้าเขาบอกโอ้โหเป็นไงเราไปทานครั้งแรกก็อร่อยแล้วที่ถูกอกถูกใจ
ส่วนร้านข้าวนึ่งไก่ทอดเที่ยงคืนนี่ถือว่าเป็นร้านนี้เป็นสาขาแรกเลยนะ
นี่สูตรดั้งเดิมขายมานานกว่าสามสิบปีแล้วไปทานกันนะครับใครที่ชอบตื่นดึกหรือว่า
ยังไม่หลับนอนดึก ทำอะไรมาดึกดื่นไม่รู้ไม่รู้จักหลับจากนอนแล้วหิวเนี่ย
บางคนเขาทำโอทีคุณเลิกงานดึกอย่างนี้จำเป็นต้องใช้เงิน ค่ะ ครับ